ไปดูเหตุที่จังหวัดลบบุรีบ้างนะคะ
มีคนร้ายขับรถตามประกบยิงหนุ่มการไฟฟ้า

โดยตำรวจก็กำลังเร่งสืบสวน
ตามไล่ล่ามือปืนรายนี้แล้วนะคะ
ไปติดตามรายละเอียดจากรายงานค่ะ

ของนายพงเทพขันทเขตอายุ สามสิบเก้า ปี

ก่อนพุ่งเข้าไปชนพงหญ้าข้างทาง
โดยจังหวะนั้นมีรถกระบะสีขาวขับนำหน้า

โดยก่อนถึงจุดที่รถยนต์ของผู้ตายเสียหลัก

เป็นจุดที่ผู้ตายถูกประกบยิงขณะขับรถกลับบ้าน

ที่บริเวณถนนสายพหลโยธินขาออก
ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
หมู่ที่สองเยื้องห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ในตำบลท่าสาราอำเภอเมืองลบบุรี
หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบนายพงเทพหัวหน้าชุดปฏิบัติงานด้านไฟฟ้าแรงสูง
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคเหนือจังหวัดลพบุรี

ทะลุชายโครงซ้ายเสียชีวิตคาพวงมาลัยรถ
ตรวจสอบภายในรถพบเสื้อผ้าสิ่งของเครื่องใช้
และสุราที่เหลืออยู่อีกเล็กน้อยวางอยู่ที่
เท้าด้านซ้าย นายทศพรสุโชดายนผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าประมาณเที่ยงคืนกว่าขณะกำลังจะเข้าบ้านจู่ๆก็เห็นรถของผู้ตายพุ่งขึ้นบนฟุตบาทและพุ่งเข้าพงหญ้าข้างทางจึงวิ่งไปดูก็เห็นว่ารถของผู้ตายมีรอยกระสุนอยู่หนึ่งนัดที่ประตูรถฝั่งคนขับ
มั่นใจว่ารถที่ขับนำหน้าไปเป็นรถของผู้ก่อเหตุ
แต่พอเข้าไปดูใกล้ก็ตกใจ
เพราะคนขับรถที่ถูกยิงเป็นเพื่อนของเขา
ตอนแรกเลยที่เจอเหตุใหม่
ผมมาเข้าใจว่าเป็นคนเมานอนอยู่ในรถ
ก็พยายามเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาถึงพอดี
พร้อมกันก็พยายามเคาะเรียก ให้เปิดพอ
พอเขาไม่ได้เปิดเนี่ย เจ้าที่เขาเลย ตัดสินใจทุบกระจกหลัง
ทุบกระจกหลังเพื่อที่จะช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ปรากฏว่าพอมาดูบาดแผลถึงรู้ว่าเป็นรอยถูกยิง
แล้วปรากฏว่าพอเงยหน้ามาถึงรู้เป็นเพื่อนตัวเอง
จุดที่เขาขับขึ้นไปนะมันก็อยู่ตรงข้ามบ้าน
คืออยู่ฝั่งตรงข้ามถนนที่ผมยืนอยู่เนี่ย
เวลามันหลั่นกันประมาณสองนาทีจากที่ผมดูกล้องวงจรปิดนะครับ
เวลาที่ผมมาถึงจากที่เขาขึ้นปีนไปแล้วนะ
ก็ประมาณนาทีสองนาทีแล้วครับที่เขาปีนขึ้นไป
เขาก็ออกมาดูแล้วซึ่งตัวผมก็ข้ามไปทีหลัง

รวมถึงเพื่อนร่วมงานมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ด้านร้อยตีหญิงกังสดานเครือเนศอายุสามสิบสองปี

ที่ร่วมวงกินข้าวด้วยกันเมื่อคืนบอกว่า

รวมทั้งนายโจผู้ตายรวมเจ็ดคน

จากนั้นเที่ยงคืนก็พากันแยกย้ายกลับบ้าน

เธอบอกว่าไม่ทราบเพราะถือเป็นเรื่องส่วนตัว
แต่รู้ว่านายโจเป็นคนดีเป็นที่รักของเพื่อน

เขาเป็นระดับหัวหน้างานที่ลูกน้องรัก
ไม่ได้มีแบบอารมณ์ร้อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ไม่มีแฟนไม่มีอะไรด้วยอยู่คนเดียว
ก็ช็อกค่ะก็ตกใจร้องไห้
ส่วนแฟนก็รีบขับรถออกไปดูที่เกิดเหตุ

ไม่คาดคิดว่าจะเกิด
คือคนคนอย่างพี่โจไม่ไม่น่าจะโดนยิงอะไรประมาณนี้ค่ะ
ด้วยเรื่องใดทั้งสิ้นเพราะว่าแกเป็นคนดีค่ะ
พันตำรวจเอกอุกฤษผู้กันรองผู้บังคับการ

โดยกล่าวว่าจากการตรวจกล้องวงจรปิดร้านอาหาร
ที่นายพงเทพและเพื่อนไปนั่งดื่มกินกัน

ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางจุดต่าง

และยานพาหนะที่ใช้ในการก่อเหตุ

มักจะจีบสาวและพนักงานร้านอาหารทั่วไป

ซึ่งอาจไปชอบแฟนหรือภรรยาของคนอื่น
ทำให้สามีเกิดความหึงหวงตามมาก่อเหตุก็เป็นไปได้

โดยให้น้ำหนักไปที่เรื่องส่วนตัวทั้ง
ปาดหน้ากัน หรืออาจจะเคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อน ซึ่งก็ต้องขยายผลกันต่อไป เบื้องต้นตำรวจให้ข้อมูลว่ามีผู้ก่อเหตุมากกว่าหนึ่งคน วีรยุทธ์ปราณีข่าวไทยรัฐทีวี